เอาส่วนที่จังหวัดตรังค่ะเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าเราดูโรตีชาชักเราก็สงสัยอยู่แล้วเขาเลี้ยงได้ยังไง
ชาระหว่างสองแก้ว อู้อย่างนี้เทอย่างนี้เทอย่างนี้
ไม่ไม่หกแต่โรตีชาชักที่ตรังเขาบอกเป็นชาชักไฟลุกค่ะ

โอ้โหไม่ธรรมดาซะแล้วนะฮะธรรมดาเราเห็นแบบว่าชาชักเนี่ย

แต่ทีนี้มีชาชักไฟลุกโอ้โหลุกพลึบแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วถามว่าดื่มได้ไหมอันนั้นดื่มได้จริงนะคะ

ทองหรือว่าโกไก่ โอ้พี่ระวังด้วยระวังด้วยกู
อันนี้เป็นความสามารถส่วนตัวนะคะ

คือเขาใช้ความชำนาญและทักษะเฉพาะตัวค่ะ

เขาบอกว่าลูกค้าประทับใจมายืนดู

โกไก่บอกว่าผมเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในตรัง
นี่เป็นไม้เด็ดในการเรียกลูกค้าเข้าร้าน
พอคนมายืนมุงดูดูเสร็จแล้วก็ต้องซื้อเครื่องดื่มไปด้วย
ไม่ได้มีเฉพาะชาไทยชักเท่านั้น
ชาเขียวชาเย็นชานมโกโก้

การที่ชาชักไฟแบบนี้จากที่ขายได้เดิมวันละหนึ่งร้อยห้าสิบแก้ว

หลายคนอยากไปชิมนะชาชักไฟลุกแบบนี้
ไปได้สองสาขาเลยที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันตรัง
อีกที่หนึ่งของโกไก่เขาก็คือที่ตลาดชินตา
แล้วก็เปิดรับผู้สนใจชักไฟฟรีอีกด้วย